ติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับทุกผู้ชมครับเรื่องของยาเสพติดเคนมผงเนี่ย
ทำคนเจ็บคนตายไปเยอะนะตำรวจกำลังไล่กวาดล้างอยู่
วันนี้เรามีความคืบหน้าให้นะครับขยายผลได้เยอะด้วยนะครับ
ล่าสุดยิงกันตายแถวลาดประเขาเนี่ยเดี๋ยวตามให้แต่ดูเรื่องนี้ก่อนนะครับ
เป็นความคืบหน้านะครับทุกผู้ชมครับเมื่อวานนี้ถ้าท่านยังจำได้
มีคนร้ายที่มีพยานบอกนะครับเป็นผู้ชายสองคนสวมไอ้โม่งปิดบังใบหน้า
บุกเข้าไปยิงนายเจริญเกิดอ่วมอายุสามสิบเก้าเสียชีวิตในบ้านพัก
นี่ฮะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อคืนก่อนนะฮะเสียชีวิตในบ้านพัก
ในซอยโรงแก๊สพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลตลิ่งงามอำเภอกเกาะสมุย
จังหวัดสุราชธานี นายเจริญตอนเกิดเหตุกำลังนั่งดูโทรทัศน์
อยู่กับลูกชายลูกชายอายุสิบแปดปีนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำ
สิบเอ็ดมกราคมนะฮะ ภรรยาของผู้ตายนะครับ
ชื่อว่านางสุรีวัลรอดสกุลอายุสามสิบแปด บอกกับตำรวจว่า
สาเหตุเนี่ยมันจะมาจากปมขัดแย้งเรื่องที่ดินสวนทุเรียน
ในครอบครัวหรือเปล่าค่ะครอบครัวเนี่ยมีที่ดินสวนทุเรียน
อยู่บนเขาป้อม ซึ่งพ่อของเธอเนี่ยแบ่งให้กับเธอกับพี่สาว
คนละสิบไร่ แล้วเคยมีคนใช้ปืนมายิงขึ้นฟ้าอยู่ข้างบ้าน
เพื่อคมคู่เกี่ยวกับความขัดแย้งเรื่องนี้มาแล้ว
ก่อนที่สามีเธอจะถูกคนร้ายบุกมายิงถึงในบ้าน
จนเสียชีวิตกำลังนอนดูโทรทัศน์อยู่กับลูกชายนะฮะ
วันนี้คุณครินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งสืบสวนหาคนร้ายอยู่
ส่วนผู้ชายคนนี้เขาบอกขอให้ไทยรัฐทีวีเนี่ย
ช่วยเป็นสื่อกลางเป็นกระบอกเสียงให้เขาหน่อยนะฮะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อในหลกนามสกุลแทร่เวาอายุเจ็ดสิบปี
เป็นพ่อของนางสุริวัล และเป็นพ่อตาของนายเจริญผู้ตาย
หลกช่วงนี้สายตาไม่ค่อยดีนะครับมองไม่เห็นนะครับทุกผู้ชมครับ
หลกเนี่ยบอกว่าอยากให้สังคมรับรู้ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
อยากขอความเป็นธรรมจากสังคมด้วยเพราะลูกสาวเนี่ย ไปบอกกับตำรวจ
หรือจะไปให้ข่าวก็แล้วแต่บอกว่าปมที่สามีถูกยิงเสียชีวิต
มันมาจากความขัดแย้งเรื่องที่ดินสวนทุเรียนบนเขาป้อมของครอบครัว
นี่ฮะ ซึ่งในหลกบอกว่า เขาในฐานะที่เป็นพ่อแล้วก็เป็นพ่อตาด้วย
เพราะลูกเขยถูกฆ่าตายเนี่ยขอชี้แจงอย่างนี้หน่อย
แล้วก็บอกเนี่ยให้ดูสายตาของลุงเนี่ยคุณครินกระมุดโยธินเองก็ไปสัมภาษณ์มานะฮะ
ตอนนี้สายตาลุงมันมองไม่เห็นหมดแล้วนะ ลุงเนี่ย บอกว่า มีสวนทุเรียนนะครับ
ทำสวนทุเรียนเป็นอาชีพมานานกว่าสี่สิบปี มีที่ดินสวนทุเรียนอยู่ทั้งหมดสามสิบไร่
หลกบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับบอกว่าเขาแบ่งให้ลูกสองคนคนละสิบไร่
ให้ลูกสาวคนโตไปสิบไร่ ให้นางสุรีวัลลูกสาวคนเล็กอีกสิบไร่
นางสุริวัลคือภรรยาของผู้ตาย ส่วนที่เหลืออีกสิบไร่เนี่ยเป็นของเขา
ตอนนี้ยังเป็นชื่อเขาอยู่นะฮะแต่ละปีเขามีรายได้จากการขายทุเรียนตกปีนึงเนี่ย
ประมาณเก้าแสนบาทนี่ในหลกบอกนะครับ
หลังจากนั้นลูกสาวคนโตไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพ แล้วเมื่อสองปีก่อนสายตาของเขาเนี่ย
มีปัญหาเริ่มมองไม่เห็น เลยไม่ได้เข้าไปดูแลสวนทุเรียน
นางสุรีวัลลูกสาวคนเล็กกับนายเจริญลูกเขยที่ถูกยิงเสียชีวิต
จึงเป็นคนเข้าไปดูแลสวนทุเรียนทั้งหมดแทนนะฮะแล้วก็ได้ประโยชน์จากการขายทุเรียนในแปลงของเขาไปด้วย
แบ่งให้สิบไร่ เขามีอยู่สิบไร่แต่ว่าเขาไปดูไม่ได้
ลูกสาวกับลูกเขยก็ไปดูแทนแล้วก็เอาประโยงประโยชน์จากแปลงทุเรียนอะไรพวกนี้ไป
ซึ่งปกติเขาได้ปีละเก้าแสนในหลกบอกนะฮะ
หลกบอกว่าแต่มาพักหลังเนี่ยเขาก็ไม่ได้แล้ว
เขาต้องการหารายได้เนี่ยเอาไปรักษาตาที่มองไม่เห็นนะครับสายตาตัวเองเนี่ยนะฮะ
ก็เลยให้หลานเนี่ย พาขึ้นไปที่สวนทุเรียนเพื่อจะไปตรวจสอบไปดูแปลงทุเรียนของตัวเขาเองนะครับ
ซึ่งตรงนี้นี่แหละอาจจะทำให้ลูกสาวคนเล็กก็คือนางสุรีวันภรรยาผู้ตายไม่พอใจ
แต่ ในหลกยืนยันว่าทั้งหมดเนี่ยเขาไม่เคยโกรธเคืองอะไรลูกสาวกับลูกเขยเลยนะครับ
แล้วก็ไม่ได้โอ้โหเป็นเรื่องที่แบบว่าต้องถึงขั้นไปจ้างคนมาฆ่าลูกเขย
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับลูกเขยด้วย
ผมรับมรดกมาจากพ่อ ผมคนพูดน้อย ผมคนพูดน้อยเรื่องกับลูกกับไรผมยังไม่ค่อยพูดทั้งทุกคนแล้วผมไม่ค่อยพูดแต่ผมจะทำแต่งาน อ่าผมทำแต่งานว่างนึงอะผมไปสวนนู้
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ทำแล้วผมไม่ผมไม่มีทางกันถ้าว่าเคย เคยไอ้สงสารผมแล้วก็เอ็นดูผม
ไปทำผมไม่ผมไม่หวานะแต่ว่าผมก็ไม่รู้แต่ว่าคงไม่ใช่
เคยที่ไปสงสารคนไปฆ่าคนติดร่าง
อืมใช่มันต้องติดคุกติดตาราง ครับ

หลกยอมรับกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าเสียใจนะครับที่ลูกสาวคนเล็กเนี่ย
ออกมาบอกว่าสาเหตุที่ลูกเขยถูกฆ่าตายจะก็มาจากปมขัดแย้งเรื่องที่ดินสวนทุเรียนของครอบครัว
ก็เลยต้องขอออกมาพูดหน่อยอยากให้สังคมรับรู้ข้อมูลทั้งสองด้าน
ยืนยันว่าพ่อรักลูกทุกคนนะแล้วก็ยกตัวอย่างให้ฟังถึงขั้นบอกว่าแหมขนาดหมากับแมวเนี่ยมันยังรักลูกมันเลย
เพราะฉะนั้นไม่มีใครที่จะคิดทำแบบนั้นหรอกถึงขั้นแบบโอ้โหจะจ้างคนมาฆ่าลูกเขยตัวเองเนี่ย
พ่อกับแม่ทุกคนเนี่ยรู้ดีไม่มีใครทำแบบนั้น
แบบนี้แหละเมื่อเมื่อวานถ้าเขาว่าผมผิดก็ผมต้องยอมรับว่าผิด เนี่ยแกผมว่าให้หนักข้าวมา มาสัมภาษณ์ผมแล้วไปออกข้าวให้ดุลพินิจก็คนทางทางประเทศนี้เขา
ตัดสินว่าผมเลวถึงขนาดไหน หรือว่าไม่เลว
ยังไงก็ไม่ไม่ฆ่าลูกอยู่แล้ว ไม่ฆ่าลูกเขยด้วย ครับ

แต่ว่าคดีนี้ตำรวจก็ยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับใครนะครับ
ยังแต่ว่าลุงหลกแกบอกว่าเนี่ยพอมีข่าวแบบนี้ออกไปเนี่ยก็ไม่ค่อยสบายใจ
ว่ามันเกิดจากปมขัดแย้งที่ดินสวนทุเรียนในครอบครัว
เพราะมันมีแค่ตัวแกแล้วก็ลูกสาวคนโตกับลูกสาวคนเล็กเท่านั้นแหละ

ความคืบหน้าทางคดีนะครับพนักงานสอบสวนสพเกาะสมุยสอบปากคำผู้ต้องสงสัยไปหกปากนะครับ
เรียกในหลกพ่อตาของผู้ตายไปสอบปากคำแล้วด้วยนะครับ
ตำรวจบอกว่าถือว่าในหลกก็ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์หลายอย่าง
แต่ว่ายังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดต่างได้นะครับ
ว่าจะเสียรูปคดี เจ้าหน้าที่เตรียมจะตรวจสอบด้วยนะครับว่า
ผู้ตายกับนางสุรีวัลภรรยาเนี่ยมีเรื่องขัดแย้งอะไรกับเจ้าของที่ดินสวนทุเรียน
ที่อยู่แปลงติดกันหรือเปล่าที่ไม่ใช่ของครอบครัวนะ
เดี๋ยวจะต้องไปเชื่อมโยงหาตัวคนร้ายกันอยู่นะครับคาดว่ายังกบดานอยู่ในพื้นที่
ส่วนนางสุริวัลภรรยาผู้เสียชีวิตวันนี้ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ
เพราะว่าอยู่ในช่วงของการติดต่อขอรับศพของสามีนะครับ
ที่ส่งไปชนะสูตรหาสาเหตุการตายอย่างละเอียดตามขั้นตอนอยู่นะครับ
เมื่อรับศพได้มาก็จะนำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านก่อนนะฮะ
นี่คือความคืบหน้าที่เราไปตรวจสอบมานะครับ